แต่พูดถึงจราเข้แล้วคุณผู้ชมมันมีไง
ที่เขาเอาจราเข้มาแบบแสดงใช่ไหมคะ
ให้เราไปดูที่สวนสัตว์สวนแสดงโชว์ก็ว่ากันไป
แต่คลิปนี้คุณผู้ชมมันเป็นการแสดงที่หวาดเสียวมาก
มันคือยังไงคุณผู้ชมค่ะปิดตาดีแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ

ขอบคุณผู้ชม
เป็นไงคะคุณผู้ชมคุณชนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย

เดี๋ยวดูดูดูโอ้โหอย่างกับใบพัดเรือเลยดูดิ
สถานการณ์นั้นมันก็ต้องหนีสุดชีวิตเหมือนกันนะ
นั้นน่ะโอ้โห แล้ว
ก็ต้องพยายามพยุงตัวทรงตัวขึ้นมา
ขณะที่เพื่อนเนี่ยเปิดเปลืองหนีกันไปหมดแล้วอะ

คำถามคือไอ้เข้มันคงคิดเนี่ยนะ

คือจราเข้จราเข้เนี่ยมันถูกฝึกมาทำการแสดงใช่ไหม

นี่ไหมอีกคนนึงที่เขาเอาลูกโป่งมาล่อ
เลยไปแห่ให้มันงับใช่ไหมแต่มันก็ไม่งับหรอก
แต่ปรากฏว่าอีกคนนึงที่ยืนอยู่ใกล้ริมน้ำเนี่ย
ลื่นลงไปอะคุณ โอ้โหตกอกตกใจกันทั้งการแสดงอะ เออ
ที่มานั่งชมกันอะ แต่จระเข้ดูนิ่งมาก
จราเข้คงชิน ไอ้เข้แบบนี้มันมันถูกฝึกมาก็จริงนะแต่
ใจมันไม่ได้หรอกแต่เรื่องเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของมัน

การอ้าปากของมันแบบนี้มันคือการระบายความร้อนของมัน
ทั้งหมดทั้งมวลคือการแสดงของเขา
ที่เขาลื่นเนี่ยก็ลื่นเป็นงานแสดงด้วยเหมือนกัน
ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมนะคะ